นะ เห็นว่าได้คุยไลน์กับท่านอภิสิทธิ์นะคะ คุยก็คุย

ไม่มีอะไร และมีความชัดเจนในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลตรงไหนยังไงบ้างคะ

ดูตัวเลขอะ ทุกคนมีความสำคัญหมดหนึ่งเสียงสองเสียง
สิบเอ็ดเสียง สามสิบเสียง ห้าสิบเสียง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคง
เป็นการรอถึงความพร้อมของทุกฝ่าย

ยังไม่มีเลยครับยังไม่มียังไม่มีการติดต่ออะไรใดๆ ทางพรรคภูมิใจไทยเองก็ วันที่สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยเราก็จะมีการประถมนิเทศ นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในส่วนของพรรคภูมิใจไทย ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็วันที่ยี่สิบแล้วก็ จะประชุม กันเองประชุมสสประชุมกรรมการบริหารพรรค นะครับเพื่อขอ
ฉันทานุมัติเพื่อขอ ท่าทีรับฟังท่าทีเพราะว่า ได้ให้พวกเขาเนี่ยไปฟัง นะครับความเห็นของพี่น้องประชาชนที่เลือกพวกเขาเข้ามานะครับก็ วันที่ยี่สิบก็คงจะมีท่าทีที่ชัดเจนอย่างน้อยก็ ขอฉันทานุมัติให้

ช่วงนี้ ช่วงนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย
อย่างพรรคประชาธิปัตย์เองอะค่ะที่คุณจุรินทร์มานั่งนั่งตรงนี้แล้วอะค่ะเห็นทิศทางการเมืองที่มันจะเดินต่อไป หรือว่าขั้วการเมือง

เลขาธิการ พรรคประชาธิปัตย์

ยังไม่มีโอกาสได้โทรแสดงความยินดีกับท่าน

ด้วย หลังจากนี้จะคุยกันไหมครับถึงแนวทางทั้งสองพรรคเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองพรรคเนี่ยก็คือยังไม่ชัดเจนเรื่องการจับมือกับพรรคไหน ก็จ

เรื่องของนโยบายมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ

การเจรจา เริ่ม

นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่มี
ยังไม่ได้รับการติดต่อนะครับ
อย่างเป็นทางการจากพักใดเลย

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังยัง

ก็เลยเราก็ต้องคิดอะไรของเราก่อน

วันนั้นที่คุณเสรีพิสุทธิ์ได้พูด

ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ

ว่าทำไมถึงสองฝ่ายยังไม่มีอะไรที่มันเป็นทางการอะไรออกมาเลย

ผมก็คือตราบใดที่

เราก็ต้องคิดของเราคิดหนักมาก
ยอมรับมีความกดดันมาก

กับสนับสนุนเผด็จการนี่มันเป็นมันเป็นมันเป็น คนอ่าน คนอ่านที่กลางๆอย่างพวกพรรคภูมิใจไทยนี่ก็ถือว่ามีความกดดันนะครับ
ก็ต้องต้องต้องฟังทุกฝ่ายต้องฟังทุกเสียง
คือในภาคภูมิใจไทยเองเนี่ย เราก็มีความเชื่อมั่นของเราอย่างหนึ่งว่า
เมื่อมีการเลือกตั้งผ่านการ ลงคะแนน พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจ แล้วเนี่ย
มันก็ไม่ควรจะมีการแบ่งฝั่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันต่อไปในเรื่องของระบอบนะครับ
แต่ว่าในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยแล้วใครจะอยู่พวกไหนใครจะรับนโยบาย อย่างไร
ทำงานด้วยกันอย่างไรอันนี้พูดกันได้
แต่ถ้าไปแยกแบบโอ้โหถ้าเกิดทำแบบนี้แบบนั้นแล้วมันเป็นคนละระบอบผิดระบอบ
อันนี้ นี่คือความกดดันยอมรับว่ามีความกดดันถึงต้อง
ถึงต้องต้องหาพวกไง
พรรคว่า พรรค จะทำงานเนี่ยหนึ่งต้องเทิดทูนสถาบัน ผู้ร่วมงานต้องเทิดทูนสถาบัน
พระมหากษัตริย์ที่เป็นที่พวกเราเคารพบูชาสูงสุด

สามต้องตั้งใจทำงานเพื่อความสุขของประชาชน

ผมว่าเจตนารมณ์แค่นี้
คนที่จะทำงานรับใช้บ้านเมือง

ตั้งใจจะทำงานให้ประเทศไทยเดินหน้าไปจริง

ยังไม่ยังไม่ได้พูดไกลถึงขนาดนั้นนะครับ

ไม่รู้ใครออกข่าวมาจัดสรรกระทรวงให้พวกผมเสร็จเลย

แต่คุณอนุทินเองก็หนักใจ

ตามมารยาท พรรคแกนจัดก่อน
จัดให้ได้ถ้าจัดได้มันก็ดี
ถ้าจัดไม่ได้มันก็คงจะต้องมี
กรรมวิธีมีวิธีการขั้นตอนที่มันเหมาะสมต่อไป

สามนี่ เอ่ออาจจะอาจจะเป็นนายกคนที่สามเป็นไปได้ไหมครับ

แล้วก็ไม่คงไม่คิดว่ามันน่าจะเกิด

ถ้าถึงขั้วที่สามท่านพร้อมที่จะเป็นนายก

ดูท่าทีเป็นยังไงก่อน
ไม่น่าถึงนะต้องพยายามจัดกันให้ได้

ทำไมจัดไม่ได้สักที

ได้ แล้วสี่ข้อที่ท่านบอกพรรคไหนตอบโจทย์บ้างหรือยัง ก็

ไปทำงานเท่าที่เราทำได้

เรามีเกินร้อยละห้านี่มีเกินยี่สิบห้า
คนเสนอกฎหมายได้แล้วเราก็ไปสังคายนา
กฎหมายให้มันเป็นปัจจุบันมากที่สุด
เรื่องกัญชาเป็นเรื่องด่วนด่วนมากๆ
นี่ว่ายังจะ กราบเรียนเรียกร้องไป

วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่หมดแล้ว เรื่องนิรโทษกัญชา
แต่ว่าผู้ป่วยหลายคนยังไม่มีโอกาสที่จะ ได้ได้

นะครับพอพ้นวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาเป็นคนผิดกฎหมายอีกแล้ว
ก็จริงแล้วน่าจะไหนมันถึงจุดนี้แล้ว
น่าจะอาจจะมีมาตรการต่อ การนิรโทษ

ผลักดันกฎหมาย ที่มันเป็นถาวรออกมาเลย
มันก็น่าจะจะจะทำให้เกิดเกิดประโยชน์กับทุกๆฝ่ายนะครับ

กินก๋วยเตี๋ยวอะไร ครับ ประชาชนทางเรื่อง ที่บอกว่าที่บอกว่าเลือกทางนี้แหละไปทางนี้ ไม่หลงทาง ก็ก็เมื่อวาน
ถ่ายรูปแล้วก็บอกเออก็ไปทางนี้แหละ ทางไหนนะคะ ญาติศาสนาพระ
มหากษัตริย์และประชาชน
ที่บอกว่าประชาชนแถมมาตอนหลังบอกทำไมไม่เขียนประชาชนเพราะ ในความรู้สึกของผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยคำว่าชาติของผมนี่คือประชาชนอยู่แล้ว
โอ้โหยังบอกลืมไม่ลืมหรอกครับเพราะชาติคือประชาชน

เดี๋ยวไม่ไม่นานหรอกก็เปิดสภาวันที่ยี่สิบสี่แล้ว นะ แสดงว่ายี่สิบจะชัดเจนใช่ไหมครับ ก็น่าจะ

เดินนิดนึงนะคะ
ยี่สิบบุรีรัมย์